เมื่อคืนนี้กันบ้างนะครับทำให้ใครบางคนไม่ได้ไปลอยกระทง

ตำรวจสพบางปะกงพร้อมหน่วยกู้ชีพของฉะเชิงเซานะครับ
เข้าตรวจสอบเหตุรถจักรยานยนต์พลิกคว่ำ
บนถนนเทพรัฐบางนาตราดกิโลเมตรที่ห้าสิบเอ็ด
ช่องคู่ขนานขาเข้าชนบุรีพื้นที่หมู่สี่ตำบลท่าข้าม
อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
พบว่านายสารวุฒิประยุงสกุลอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ซึ่งเป็นผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์
หมายเลขทะเบียน แปดกไก่รอเรือ แปดเจ็ด
นี่แหละครับพี่เขานอนร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดแล้วฮะ
ขณะที่เจ้าหน้าที่เร่งให้การปฐมพยาบาล
ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลบางประกงนะครับ
สอบถามนายสารวุฒิผู้ได้รับบาดเจ็บ
ก็ให้การนะครับบอกว่าขณะที่กำลังขี่รถจักรยานยนต์
เขาจะไปเที่ยวงานลอยกระทงที่ฝั่งท่าข้ามกมห้าสิบ
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถจักรยานยนต์ของเขาเอง
เกิดเสียหลักพลิกคว่ำจนตัวเขาได้รับบาดเจ็บนะครับ
ก็นับว่าปีนี้ก็อดลอยกระทง
บางคนก็บอกเป็นการฟาดเคราะห์ไปนะฮะ